คุณผู้ชมครับตอนนี้บรรยากาศที่บริเวณถนนเข้า
หนึ่งทุ่มยี่สิบสี่นาทีบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะคล่องเลยนะครับ
ท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางเข้าไปบริเวณถนนข้าวสารเนี่ยได้ง่ายเลยนะฮะ
จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยครับคือบริเวณถนนจักรพงศ์ครับ
ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเดินจากจุดบริเวณนี้คุณผู้ชมครับ

จากจุดนี้ครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่บริเวณถนนเข้าสารนะครับ
ซึ่งวันนี้เป็นการเดินทางเข้าไปแบบวันเวย์
หลายคนบอกว่าก็สะดวกมากขึ้นนะคุณผู้ชมครับ
ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นวันเวย์
เดี๋ยวเราให้ดูคลิปบรรยากาศเมื่อคืนนี้ก่อนเลยนะครับ
ข้างในเนี่ยแน่นขนาดไหนครับ

หลังสี่ทุ่มเนี่ยทางกรทมขีดเส้นในการเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารไว้แล้ว
คนน่าจะน้อยลงนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าคนเนี่ยกลับยิ่งเยอะมากกว่าเดิมมากเลย
นะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยหลั่งไหลกันมาที่ถนนข้าวสารจนทำให้ช่วงเวลาสองทุ่มสี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้ครับ
ต้องประกาศยุติการเล่นน้ำสงการที่ถนนเข้าสารไว้ก่อนนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะครับ
คนนอกก็จะเข้าคนในก็จะออกฮะทำให้วันนี้ครับทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่สนชนะสงครามซึ่งก็เป็นสนรับผิดชอบพื้นที่ถนนข้าวสารนะครับ
มาตรวจดูแลความเรียบร้อยการเข้าออกถนนเข้าสารครับโดยเฉพาะจุดตรวจที่แยกช่องชายหญิงนะครับ
จะมีการตรวจค้นกระเป๋าเพื่อป้องกันการก่อเหตุที่ไม่ดีแล้วก็มิจฉาชีพที่อาจจะแอบแฝงเข้ามาในกลุ่มของนักท่องเที่ยวครับ
ขณะที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่อยู่บริเวณถนนจักรพงศ์ที่รอต่อแถวเข้าไปบริเวณถนนข้าวสารเนี่ย
บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็ติดตามข่าวเหมือนกันนะครับว่าคนมาถนนข้าวสารกันเยอะเลยครับ
บางคนบอกว่าติดอยู่ที่ถนนข้าวสารสองชั่วโมงฮะรวมถึงผมเองก็ติดมาด้วยสองชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ
กว่าจะออกกันมาได้เนี่ยโอ้โหนานเลยนะครับเพราะว่าต้องเบียดกัน
แต่วันนี้ครับการจัดการคนดีกว่าเมื่อวานนี้ครับเพราะว่าเป็นวันเวย์โดยรอบถนนข้าวสารเนี่ยคึกคักมากสนุกมากด้วยครับ

วันนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานค่ะ
วันนี้มันเป็นเมื่อวานแน่นมากเบียดมากค่ะ
ว่ามันก็โล่งเดินสบายกว่าเมื่อวานนะ

พอสมควรอยู่นะ เพราะมันติดตรงเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปมันออกไม่ได้เลยหรือไม่ก็คาอยู่นั่นอย่างเดียว
คนเยอะแบบผมกว่าจะออกได้สองชั่วโมง
ครับ วันนี้เป็นไง ก็เยอะเยอะใช้
ผมว่าดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่เบียดกันแล้วก็เมื่อวานก็มีคนล้มแล้วก็มีคนเป็นลมอยู่
จะปิดไม่ให้ประชาชนเข้าถนนเข้าสารทางฝั่งถนนตะนาว
ว่าฝั่งแยกคอกวัวเหมือนกับเมื่อคืนแล้วนะครับ
เพื่อเป็นการบรรเทาระบายประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยว
แล้วก็จะใช้ฝั่งนี้เป็นทางออกเท่านั้นครับ
โดยจะเปิดตรอกโดยรอบถนนข้าวสารที่เชื่อมกับซอยรามบุตรี
แล้วก็ทางด้านถนนราชดำเนินกลางนะครับ
ให้เป็นทางเข้าออกเช่นเดียวกันนะครับ
ให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศสดตอนนี้นะครับ
เราอยู่กันที่บริเวณก่อนทางเข้าถนนเข้าสารครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งจะสังเกตได้เลยนะครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ย

แต่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่เน้นย้ำสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ใครที่ห้อยกระเป๋าแบบนี้อย่าเอาไว้ด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะครับ
ให้เอาไว้ด้านหน้าเพื่อป้องกันมิจฉาชีพครับคุณผู้ชมครับ
โดยตอนนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพที่เข้ามากรีดเอาเงินหรือว่าเอาโทรศัพท์ของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
คืนนี้คาดว่าความชุ่มฉ่ำของถนนข้าวสารเนี่ยจะอยู่กันยาวเลยฮะ
เพราะเมื่อคืนตีสามตีสี่ก็ยังไม่เลิก
คุณผู้ชมครับให้ดูบรรยากาศความสนุกสนานที่นี่ของถนนข้าวสาร
ชามเกงดาวเข้าปากไปหมดแล้วรัศวินทองย้อยไทยรัฐทีวี
ถนนข้าวสาร